หิวแล้วก็กินต่ออิ่มแล้วก็กินต่อได้ค่ะคุณ
เดี๋ยวจะพาไปหาอะไรอร่อยเป็นก๋วยเตี๋ยวสูตรเด็ดนะคะ
เขาบอกว่าหน้าตาเนี่ยคล้ายกับราดหน้า
แต่รสชาติแซ่บกว่าเด็ดกว่า
อยู่ที่ตะกัวป่าจังหวัดพังงา
ไปลิ้มรสความอร่อยกันค่ะ
ตลอดกินวันนี้พาคุณผู้ชมมาล่องใต้ที่จังหวัดพังงา
เมืองที่อุดมสมบูรณ์ไปด้วยทรัพยากรทางธรรมชาติ
รวมถึงอาหารอร่อยอย่างก๋วยเตี๋ยวลงเรือร้านนี้
ร้านพีมอาหารตามสั่งก๋วยเตี๋ยวลงเรือ
แม้ชื่อร้านจะชื่อก๋วยเตี๋ยวลงเรือ
แต่ไม่ต้องถึงกับลงเรือไปกินกันนะจ๊ะ
เขาตั้งอยู่บนบกจ้า ผู้ที่คิดเมนูเด็ดอย่างก๋วยเตี๋ยวลงเรือ ก็คือป้าแอ๋วเจ้าของร้านรุ่นแรกคนนี้นี่เอง
เมื่อก่อนไม่มีชื่อร้านตอนนี้พอดีมีร้าน
ก็เลยเออนึกไม่ออกว่าซื้ออะไรดี
ก็ชื่อร้านหลานชื่อพีม

เป็นเมนูเด็ดคู่ร้านป้าแอ๋วมานานกว่า สามสิบ ปี
ลูกมือคนสำคัญก็คือพี่ก้อย
ลูกสาวที่สืบทอดตำนานความอร่อย
เป็นรุ่นที่สองคนนี้นี่แหละค่ะ

ดูจากท่าทางที่ชำนาญของพี่ก้อย
ก็รู้ค่ะว่าเซียนจริง
ทั้งการตอกไข่ลงไปในน้ำมันที่กำลังร้อนพอดี
ตามด้วยเส้นใหญ่ทอดพอกรอบนอกนุ่มใน
และการผสมวัตถุดิบของน้ำแกงพริกเผา

ใช้เวลาไม่นานลูกค้าก็จะได้ลิ้มลอง
รสชาติความอร่อยของเมนูก๋วยเตี๋ยว
ลงเรือชามนี้แล้วล่ะค่ะ
มาบ่อยครับ มาทานที่นี้

ข้าวผัดกะเพราอะไรก็อร่อย
มีไข่ดาวมีกุ้งสดสด
เข้มข้นรสชาติอร่อย

เมนูอื่นก็เด็ดไม่แพ้กัน

ข้าวผัดน้ำพริกลงเรือ

ที่ป้าแอ๋วและพี่ก้อยตั้งใจทำอย่างสุดฝีมือ
เพื่อไม่ให้นักท่องเที่ยวและชาวตะกัวป่าขาประจำผิดหวัง
ใครที่อยากจะมาทานก๋วยเตี๋ยวอร่อยนี่นะคะ
ให้มาได้ที่ตำบลบางไทร
เลยโรงพยาบาลบางไทรมาประมาณสักสองร้อยเมตรได้
เปิดทุกวันเลยค่ะตั้งแต่สามโมงเช้าจนถึงสองทุ่ม
ก๋วยเตี๋ยวลงเรือรับรองอร่อยแน่นอน